เอาล่ะคุณผู้ชมครับเรื่องของความใสเนี่ยนะ
ใครก็ชอบใส

เอ้านี่จะพาไปดูบางทีความใสเนี่ย
มันก็พาให้เราไปเจอกับความที่ว่าเจ็บปวดเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้เหมือนกันนะจ๊ะ
เฮ้ย
คือกระจกกันนะ

ใสเหมือนมันร่องหน

ปะโถเอ้ยก็กำลังจะเดินเข้าไป

กินได้ไหม อาหารสั่นเลยล่ะ
ปะโถเอ้ยเอาเห็นแล้วเนี่ยก็เนาะเป็นห่วงจริงๆ
คือเราเห็นหลายเคสแล้วนะกับการที่แบบว่าเดินไปชนประตูที่เป็นประตูกระจกเนี่ย
ไม่ได้ตั้งใจหรอกผมรู้เพราะผมก็เคยเป็นมาก่อน
ของคุณประตูไม่ใสคุณยังชนเลยค่ะ จริงๆถ้าประตูใสแบบนี้ฉันว่าติดสติกเกอร์แบบเตือนอะไรนิดนึงไหม บอกไว้หน่อยแล้วกันเนาะว่า
ตรงนี้มีประตูระวังชนอะไรอย่างนี้เป็นแบบว่าให้ชัดๆไปเลยสติ๊กเกอร์เนาะ
ไม่ใช่ว่าแบบใสหมดใสหมดเลยเดินไปโหหน้าชนปัก
นะคุณชนะเห็นอะไรใสอย่าวิ่งเข้าใส่
ก็อดใจไม่ค่อยจะไหว เออใจเย็นกันหน่อยแล้วกันนะ